คุณปวีนาหงษกุลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเด็กชาย
คนหนึ่งอายุแปดขวบน้องโดนอะไรคะ
ถูกแม่แท้พ่อเลี้ยงทุบตีทำร้ายร่างกาย
นี่ถึงขั้นเรียกว่าทารุณกรรมเลยนะ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาพร้อมกับตำรวจสนประเวศนะคะ
ไปตรวจค้นห้องพักเจ็ดชั้นของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่าน

ไปช่วยเหลือน้องเอนามสมมุตินะน้องอายุแปดขวบเท่านั้น
หลังจากที่ได้รับการประสานว่าน้อง

ทุบทำร้ายร่างกายอย่างหนักทุบตีอย่างหนัก

พบน้องเอแล้วก็ครอบครัวอยู่ในห้องพักนี่แหละ

แล้วก็นางสาวแก้วอายุ๒๕ปีเป็นแม่แท้ของเด็ก
ยอมรับว่าตีเด็กชายเอจริง
บางครั้งใช้มือตีบางครั้งใช้ไม้แขวนเสื้อตี

เนื่องจากว่าเด็กสนแล้วก็ดื้อพูดจาหยาบคาย
บางครั้งแอบเล่นไฟแชคด้วย

แล้วก็เคยถูกดำเนินคดีไปแล้วจริง

เคี้ยวใบกระท่อมแล้วก็กัญชาบ้างเป็นบางครั้ง

พ่อกับแม่เลี้ยงขออภัยแม่แท้กับพ่อเลี้ยง
บอกว่ายินดีเพราะว่าไม่มีกำลังดูแลอยู่ดี

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ ก็คือเด็ก
เด็กลูกชายผมก็อยู่กับผมมาตลอด
ก็อยู่กับแม่กับเด็กตลอดมาตลอดครับ
ถ้าดื้อก็จะมีดื้อมั่งก็จะมีผมคนหนึ่งที่ตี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
ฮะ เออ ก็เลือกเลือกเลือกเลือกใช้ที่เสรีไง เออเขาให้ใช้ทางการแพทย์ ค่ะ น่าจะสันทนาการแหละ
นี่สลัดเลือกนะคะ

เพื่อนข้างห้องที่ช่วยกันเก็บข้อมูล

บอกว่าทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วจริง
เล่าบอกว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันทั้งหมดห้าคน

แล้วน้องเอเนี่ยมักจะถูกพ่อเลี้ยงทุบตีเป็นประจำ

หรืออะไรที่ใกล้มือเนี่ยก็เอามาหมด เลยนะ คะ ไม้แขวนเสื้อ
ใช้เป็นอุปกรณ์ตีน้องหมดเลย
ล่าสุดเนี่ยเป็นแผลแตกที่หางคิ้วซ้ายนะ
เด็กมักจะกินข้าวกับน้ำเปล่า

เป็นเด็กที่ไม่มีพัฒนาการ
ดูหลังน้องดิใช่ลายเลย ค่ะ
ตำรวจสนประเวทมีการคุมตัวนายเบนส์
แล้วก็นางสาวแก้วไปสอบปากคำเพิ่มเติม

พรบคุ้มครองเด็กตามมาตราสี่สิบข้อหาทำร้ายร่างกายเด็ก
ส่วนน้องเอเนี่ยตอนนี้อยู่ในการดูแลของ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะคะ

ก่อนส่งตัวเด็กไปให้ดูแลที่บ้าน
บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครนะคะ
คือตัวตัวพ่อใช่ไหม
พ่อเลี้ยง ที่บอกว่าเสพแค่ใบกระท่อม กับกัญชา ใช่ ในเบนซ์ค่ะ

ว่าต่อให้มันเสรีเนี่ยแต่ว่าทั้งใบกระท่อมทั้งกัญชา มันมีความเสี่ยง
จะนำไปสู่การเสพยาเสพติดอื่นๆด้วยใช่
และยิ่งถ้าเสพคู่กันเนี่ยนะ อาการมันจะยิ่งหนักเลย ฮะ